เราส่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำทุกจุดแล้วและแน่นอน
ก็เป็นกลุ่มคนขายของรถเร่ต่าง
ไปจับจอไม่งั้นถ้าไปช้าเดี๋ยวจะไม่ได้จุดที่ดีที่คนเยอะ
ถูกต้องกลุ่มพ่อค้าแม่ขายเนี่ยไปถึงกันแล้วนะคะแล้วก็มา
แล้วก็มีประชาชนมวลชนมาสังเกตการณ์รอบแยกด้วย
เขาให้คำมั่นไว้ว่าวันนี้ไม่ได้กินหรอกแกงหม้อใหญ่ไม่มีแกงกันแน่นอนนะคะ
พาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบแยกราชประสงค์ช่วงบ่ายก่อนแล้วกันนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงหน้าแยกเฉลิมเผ่าบนถนนพระรามหนึ่ง
ก็มีการเอารั้วเหล็กมากั้นเป็นจุดตรวจชั่วคราวด้วย
ซึ่งรถส่วนตัวทุกคันที่จะผ่านตรงนี้เนี่ยจำเป็นต้องลดกระจกลงให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ
ส่วนกลุ่มมวลชนเนี่ยก็เริ่มเห็นคนเดินทางมาจับจองพื้นที่กันแล้ว
ก็ด้วยความที่ช่วงบ่ายแดดมันยังร้อนอยู่อะค่ะ
หลายคนก็อาศัยเงาร่มไม้หลบร่มก่อน
รอเวลาการชุมนุมก็คือน่าจะประมาณสี่โมงตอนนี้เนี่ยแหละนะคะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับป้าแป้นนะคะเธออายุหกสิบห้าปี
ก็เป็นหนึ่งในมวลชนที่มาถึงแยกราชประสงค์ตั้งแต่บ่ายโมง
แป้นแกบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดก็เลยรีบเดินทางมาก่อนเลย
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดมาใกล้แบบกระชั้นชิดหน่อยเนี่ย
จะลำบากในการเข้าพื้นที่แล้วก็ลำบากในการเดินทาง
ส่วนการมาชุมนุมเนี่ยป้าแป้นบอกว่า
ทุกครั้งที่มีการนัดชุมนุมป้ามาทุกรอบเลยนะ
ไม่เคยขาดไม่เคยสายเลยเพราะว่าส่วนตัวป้าบอกว่า
อยากเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของชาติไทย
แล้วก็มั่นใจว่าวันนี้น้องกลุ่มแกนนำจะไม่แกล้งกันด้วย
เพราะทำเลที่แยกราชประสงค์ก็ถือเป็นจุดสำคัญของการชุมนุมนะคะ

ก็ถามคุณป้าว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในครอบครัวคุณป้าบ้างหรือเปล่า
มาไม่ขาดทุกนัด แบบนี้ อ่าป้าแป้นบอกว่าไม่มีนะ บางบ้านมีปัญหา

การมาชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยคนในครอบครัวก็เคารพในการตัดสินใจของป้าแป้น
แต่แค่บอกว่าให้ระมัดระวังตัวหน่อย
ถ้ามันมีเหตุการณ์สลายการชุมนุมหรือว่าการใช้ความรุนแรงอะไรต่าง

ระวังตัวลูกบอกว่าให้ระวังตัวนะแม่แล้วเวลาไป

เขาไม่ห้ามก็คือบอกว่าเออโอเค

แล้วเวลามานี่เรามาถ้าเกิดตั้งแต่ตั้งแต่
นับตั้งแต่สิบสามตุลามาป้ามากี่ครั้งแล้วครับ

มาทุกครั้งมาวันสลาย

อะไรนะรัฐสภาหรืออะไรนะป้าก็ไป
แล้วก็ที่ธรรมเนียบป้าก็ไป

อนุสวรีป้าเดินจากที่

จากอนุสวรีมาธรรมเนียบครับ

นี่ผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์

ไปสอบถามความคิดเห็นของ

สักบ่ายสองโมงอะค่ะก็มีพ่อค้าแม่ค้า

หรือว่าการน้ำผสมสารเคมีมาขายแล้วนะ

ถึงวันก่อนหน้านั้นไง ที่มาประ อ่า

เผื่อใครยังไม่มีเผื่อใครอยากจะกันเอาไว้

เอามาขายเนี่ยแว่นอันละห้าสิบเก้าบาท
สองอันหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีคน
เอารถขายไอศกรีมน้ำดื่ม

เมื่อสักครู่นี้คือในตั้มนะคะเขาเป็นคนขายน้ำดื่มเขาบอกว่า

วัดดวงที่แยกราชประสงค์ค่ะเพราะว่าตอนนี้เอง
เอาจริงนะทุกคนเนี่ยก็หวั่นใจเหมือนกันว่า

คือตอนนี้ทุกฝ่ายกลัวโดนแกล้งหมด
สื่อเราก็กลัวเหมือนกันนะว่าแกล้งกันไม่แกล้ง
บอกก็เลยมาวัดดวงดูแล้วกันว่าวันนี้มีการชุมนุมหรือเปล่า

หรือว่าหน่วยข่าวกรองเนี่ยจริงคือเขาไม่ได้รู้ข่าววงใน

คือพ่อค้าทุกคนก็อาศัยดูข่าวตามทีวีตามโซเชียลนี่แหละค่ะนะ
ว่าเออพรุ่งนี้เขาจะไปรวมตัวกันตรงไหนชุมนุมที่ไหนยังไงบ้าง
บางคนก็เอาของมาขายถ้ามันไม่ไกลจนเกินไปนะคะ
ซึ่งการขายของในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาบอกว่าส่วนตัวที่เขาเคยขายได้เนี่ย
วันละ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าหักต้นทุนแล้วเขาบอกก็ได้กำไรต่อวันตกประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทได้
ขายม็อบเหรอเนี่ยว่ามีมันมีมันมีม็อบอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าคนมากน้อยไม่มากหรือน้อยเราเราก็มามาขายก่อนอย่างเงี้ยเผื่อขายได้ไม่ได้ก็ขายได้ก็ก็ดีพี่เพราะถ้าลงทุนไปพันกว่าบาทพัน ครั้งแรกนะลงทุนไปสองพันห้า ขายได้ประมาณเกือบสองพันกว่าถ้าหักต้นทุน
ได้ประมาณกำไรประมาณห้าหกร้อยครับแล้วก็เราเอาเราเอากำไรมามาบวกไงเอามาลงลงท็อปท็อปไปไงพี่

ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาเก้านาทีแล้วนะครับ จริงๆจะเป็นเวลาที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขานัดรวมตัวกันแล้วนะครับ